คุณผู้ชมคะมาถึงเรื่องที่หลายคนรออยู่
คือเราตามข่าวกันมาตลอดเลย
แล้วก็ล่าสุดความเคลื่อนไหวในวันนี้เนี่ย

มีการส่งไปให้ปอทตรวจสอบ

ก็จะต้องเอาไปเปรียบเทียบทางการแพทย์ก่อนถึงจะยืนยัน
ผลทางเทคนิคของนาฬิกา
แต่ว่าก็ต้องเอาไปกระทบกับทางแพทย์ว่า

ชีพจรของลาลาเบลหยุดเต้นประมาณห้าโมงเย็น
ของวันที่สิบหกคือวันที่เกิดเหตุ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะความคืบหน้าเราต้องตามกัน
เพราะว่าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการแถลง
ผลการชนะสูตรเบื้องต้นสาเหตุการเสียชีวิต
ว่าเกิดจากพิษสุราที่มันมีปริมาณแอลกอฮอล์ในกระแสเลือด
สูงถึง สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
หรือว่าสารคัดหลังของผู้อื่นในร่างกาย
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
วันนี้ค่ะทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอ
รองผู้บังคับการกองปราบของปอทเนี่ยนะคะเอ่อบอกว่า
รองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
บอกว่ามีการตรวจสอบหลักฐานหมดแล้ว
ส่งผลกลับมายังกองบังคับการตำรวจนครบาลภาคแปดแล้ว
ซึ่งล่าสุดค่ะมีรายงานมา
เบื้องต้นพบว่าหัวใจหยุดเต้น
ตอนห้าโมงเย็นของวันที่สิบหกกันยายน

ผลอันนี้ที่ออกมาเนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลแบบไม่เป็นทางการ
แล้วก็จะต้องมีการไปตรวจสอบทางการแพทย์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนด้วย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
บอกว่าผลที่สื่อมวลชนนำเสนอออกไปเนี่ย
ยังไม่ได้มีการยืนยันที่ชัดเจน
ดังนั้นทางตำรวจก็เลยจะต้องรอเอกสารอย่างเป็นทางการ
แล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบทางเทคนิคก่อนนะ

เป็นสิ่งที่ตำรวจยึดในการดำเนินคดีในครั้งนี้
คือจะให้น้ำหนักไปในเรื่องของผลทางการแพทย์ในการชนะสูตร
เพราะว่าผลทางการแพทย์มันบอกทุกอย่างได้ทั้งหมดเลย
แล้วก็วันนี้ค่ะจะมีการประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดีอีกครั้งหนึ่งด้วย
คาดว่าน่าจะมีความชัดเจนทั้งในเรื่องของคดี
แล้วก็ในเรื่องของผู้ที่กระทำความผิด
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือการตรวจบ้าน
บ้านที่จัดปาร์ตี้แถวบางบัวทองอะค่ะ
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกศิรพบอนุสิริ
ผู้กำกับการสพบางบัวทองก็เปิดเผยนะคะ
เพราะว่าข่าวออกมาตอนแรกบอกว่าไปเจอเกล็ดสีขาวใช่ไหม

เออบอกว่าเกล็ดสีขาวเนี่ยมันห่ออยู่ในถุงพลาสติกขนาดเล็ก

จากผลการตรวจเบื้องต้นจากสำนักงานวิทยาการจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ปรากฏว่าเกล็ดสีขาวนั้นไม่ใช่กลุ่มเมดแอมเฟตามีน
หรือว่ากลุ่มของยาไอซ์ยาบ้าอันนี้ผลเบื้องต้นนะ
ซึ่งหลังจากนี้จะนำส่งตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

คิดว่าเรื่องของเกล็ดสีขาวน่าจะรู้ผล
ใช้เวลาอีกประมาณสองสัปดาห์ถึงจะทราบผลนะคะ
รวมทั้งเรื่องของการตามหาตัวว่า
คนที่เอามือไปรูปที่ใส่นาฬิกาสีทองนั้นเป็นใครด้วย
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นน้ำอุ่นหรือว่าเป็นคนที่ไปอยู่ในปาร์ตี้ด้วยเหมือนกัน